เกาะกระแสร้อนเรื่องพื้นที่ป่าของไทยที่หายไป
ป่าเมืองไทยหดหายไปเทียบได้กับจังหวัดเชียงใหม่ทั้งจังหวัด
ในช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร วันพุธนี้